พูดถึงสถานที่สำคัญในพระบรมมหาราชวัง

ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในการใช้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลายรัชสมัย
ซึ่งก็จะเป็นพระที่นั่งสามองค์เชื่อมต่อกันเป็นหมู่ใหญ่
และในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
พระที่นั่งแต่ละองค์นั้นใช้ประกอบพระราชพิธีใดบ้าง
ติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ

ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระราชฐานชั้นกลางในพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกมหาราช
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด
ในอดีตเคยเป็นพระวิมารที่บรรทมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลต่าง
และเป็นที่เสด็จออกขุนนางเพื่อการบริหารราชการแผ่นดิน
ที่สำคัญที่สุดคือเป็นมณฑลประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และเฉลิมพระราชมนเทียนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองจนถึงรัชกาลปัจจุบัน
หมู่พระมหามณ์เทียนมีพระที่นั่งอยู่สามองค์
ประหลัดซ้ายพระประหลัดขวาและหอสองหอ
คือหอพระเจ้ากับหอพระธาตุมนเทียนมีหลังคาเป็นรูปทรงไทย
มีช่อฟ้าหน้าบันปลูกเชื่อมต่อกัน
พระที่นั่งทั้งสามองค์มีนามรวมกันว่าพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาร
ต่อมาในรัชกาลที่สามโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามแยกเป็นองค์ๆได้แก่
พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาร พระที่นั่งภัยศาลทักษิณและพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหายสุรยพิมาน
สำหรับการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพัน
จะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่สามพฤษภาคมที่มีการจุดเทียนชัย
ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสุรยพิมาน และอ่านประกาศการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหายสุรยพิมารตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของพระที่นั่งไพศาลทักษิณ
เป็นท้องพระโรงที่พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทรงใช้เป็นที่ประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญของบ้านเมือง
เช่นเสด็จออกมหาสมาคมในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ซึ่งในรัชสมัยนี้จะเสด็จออกมหาสมาคมที่พระที่นั่งองค์นี้ในวันที่สี่พฤษภาคม
ปลายสุดของท้องพระโรงเป็นที่ประดิษฐานพระที่นั่งบุษบกมาลามหาจักรพรรดิพิมาร
และด้านหน้าพระที่นั่งองค์นี้เป็นที่ประดิษฐานพระที่นั่งพุทธตานกาญจนสิงหาด
ที่ประทับของพระมหากษัตริย์ประดิษฐานเหนือพระราชบัลลังก์ภายใต้นพประดลมหาเสวตฉัตร
ทำด้วยไม้แกะสลักปิดทองมีรูปครุฑและเทพนมประดับเรียงรายโดยรอบฐานทั้งสองชั้น
พระที่นั่งองค์นี้หากใช้เป็นพระราชยานจะเรียกว่าพระราชยานพุทธตาลทอง
ในช่วงเช้าของวันที่สี่พฤษภาคมจะมีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยได้ปลูกสร้างอาคารชั่วคราวที่เรียกว่ามนตบพระกระยาสนานขึ้น
ที่บริเวณชาลาพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาร
เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเสด็จไปยังหอพระสุลาลัยพิมาร

เสด็จไปยังพระที่นั่งภัยศาลทักษิณ
ประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาจ
ภายใต้พระบวรเสวตชัดหรือฉัดเจ็ดชั้น
เพื่อทรงรับน้ำอภิเษกทุกทิศเวียนไปทั้งแปดทิศ
หมายถึงการรับพระราชอำนาจสิทธิ์ขาดจากปวงชนทั่วราชอาณาจักรและจักรวาล
พระที่นั่งภัยศาลทักษิณตั้งอยู่ระหว่างกลางท้องพระโรงหน้า
ของพระที่นั่งจักรพรรดิพิมารกับพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหายสุรยพิมาร
มีลักษณะเป็นพระที่นั่งโถงยาวยกพื้นสูงทอดยาวไปตามทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก
นอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานพระที่นั่งอัฐทิศ
พระแท่นที่ทำจากไม้อุทุมพรหรือไม้มะเดือสลักปิดทองประดับกระจก
รูปทรงแปดเหลี่ยมซึ่งสอดคล้องกับทิศทั้งแปดแล้ว
ทางด้านทิศตะวันตกยังประดิษฐานพระที่นั่งพัทรบิต
พระที่นั่งที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ
หลังจากที่ทรงรับน้ำอภิเษกเพื่อทรงรับการถวายเครื่องราชกุฏภัณฑ์
เครื่องขัตยราชวราพรและเครื่องขัตยราชุปโภค
แสดงความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์
ขณะประทับที่พระที่นั่งพัทรบิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระราชทานพระปฐมบรมราชองค์การและทรงหลังทักษิโนทก
ตั้งพระราชสัตยาธิษฐานตั้งพระราชหารุทัย
ที่จะดำรงทศพิษราชธรรม
พระที่นั่งองค์นี้มีลักษณะคล้ายเก้าอี้มีกงเท้าแขน
ด้านหลังมีพนักพิงและตั้งโต๊ะเคียงสองข้าง
สลักปิดทองประดับกระจกขาเป็นรูปพญานาคราช
และกางกั้นพระนพปฎลมหาเสวตฉัตรหรือฉัตรเก้าชั้น
จากนั้นเวลาสิบสี่นาฬิกาจึงเสด็จออกมหาสมาคม
ณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหายสุรยพิมาร
รับการถวายพระพรชัยมงคล
แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกาศพระองค์
เป็นพุทธศาสนุปธรรมภก
ริ้วขบวนนี้มีพระราชยานพุทธตานทองเป็นพระที่นั่งทรง
โดยยาตราริ้วขบวนจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหายสุรยพิมาร
ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เพื่อประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปธรรมภก
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดร
ถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
แล้วเสด็จพระราชดำเนินโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ไปยังพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์
แล้วเสด็จเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
เพื่อถวายบังคมพระบรมอัฐิพระอัฐิและสดับปกรณ์
บำเพ็ญพระราชกุศลถวายสมเด็จพระบรมราชบุพการี
พระที่นั่งจักรพรรดิพิมารพระที่นั่งองค์ประธานในหมู่พระมหามนเทียน
เป็นมงคลเลิกตามโบราณราชประเพณี
วันรุ่งขึ้นเวลาเช้าจะมีพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาพิไทย
พระนามาพิไทยและสถาปนาพระถาดันดรศักดิ์พระบรมวงศ์
ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหสุรยพิมาน
และในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพยุหยาตราทางสถลมาก
จากพระบรมมหาราชวังไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
รวมระยะทางประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร

เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

เสด็จออกณศรีหบัญชรพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราศาสตร์
ให้ประสบกรณิกรราศดรทุกหมู่เหล่า
เฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล
จากนั้นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์
คณะทูตานุทูตและกงศูนย์ต่างประเทศ
เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล
เป็นอันเสร็จสิ้นพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ